การเพลงกันบ้างค่ะช่วงนี้คึกคักซะเหลือเกินนะคะ

มาเต้นแบบโอ้โหโชว์สกิลกันแน่นเลยนะคะ
ชวนฟังซิงเกิลแรกนะคะ
จำให้ดีนะคะกับเพลงนี้ลีลาเนี่ยไม่ธรรมดาจริง
ก็พาคุณดินอดีตนักวิ่งมาราทอนนะคะมาจุร่วม
ส่วนเร็วนี้ค่ะสิบห้ากุมภาพันธ์ค่ะ

ศิลปินบอกเลยว่าคับข้างหกสิบชีวิตนะคะ
นำทีมโดยพี่เสกพี่ปูพงศิษย์นั่นเองค่ะ
ก็มีขึ้นค่ะระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก กุมภาพันธ์
โดยสามหนุ่มวงมีนค่ะ
คอนเฟิร์มไปแน่นะคะ
ซึ่งอัปเดตล่าสุดหนุ่มหล่อตีแว่นปามบอกโสดแล้ว
สาวกรี๊ดต่อได้เลยเขาโสดแล้วมา
เป็นไงล่ะพี่แจ๊คสนใจไหมคะต่อแถวได้เลย
ส่วนนุ่มพัฒน์ค่ะที่เพิ่งคุกเข่าขอแฟนสาวแอร์ฮอสเตจ
ก็อัปเดตผลงานงานแต่งให้ฟังด้วยนะคะ
ช่วงนี้ก็จะขยันทำงานเป็นพิเศษ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องงานแต่งแล้วก็มีเรื่องบ้านเรื่องอะไรทั้งหลายแหละครับ
ช่วงนี้ก็จะอ่าก็จะแต่งเพลงง่าย ตอนนี้คือเป็นต้นเดือนสิงหาครับผม
ใช่แต่เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไว้ประกาศกันอีกที